กลับมาช่วงนี้ติดตามเรื่องราวของคุณยายท่านหนึ่งครับ
วัย แปดสิบเอ็ด ปีนะครับป่วยเป็นโรคมะเร็งเต้านม

นอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลชัยบาดานจังหวัดลบบุรี

มีการประกาศตามหาลูกสาวสามคน
เพราะว่าไม่ได้เจอกันนานถึงเจ็ดปี
คุณผู้ชมครับตำรวจก็ให้ความช่วยเหลือล่าสุดสามารถติดต่อ
ทางด้านของลูกสาวฝาแฝดได้สองคน
อีกหนึ่งคนนั้นอยู่ที่ต่างประเทศครับ

ทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกอุกฤษ
ผู้กลั่นนะครับผู้บังคับการสถานีตำรวจ

เปิดเผยความคืบหน้าในการให้การช่วยเหลือ
นางจันทราสวาสตรังสริตวัยแปดสิบเอ็ดปี

ตอนนี้อาการสุดหนักกำลังรักษาตัว

ที่ประกาศตามหาตัวลูกสาวสามคน
หลังไม่ได้เจอกันนานถึงเจ็ดปี
ตอนนี้ล่าสุดมีการสั่งการให้ชุดสืบสวน

นางอมรรัฐเหลือนนิดเลิศพฤษ
หรือว่าบุญนาคลูกสาวคนเล็ก

ปลายเดือนเมษายนนี้ซึ่งคาดว่าก็น่าจะ

ส่วนนางสมรินทิพย์หรือ

นางสมรินทรหรือ

ลูกสาวฝาแฝดอาศัยอยู่ที่อำเภอบางบัวทอง

แล้วก็แจ้งว่าจะเดินทางไปพบกับคุณแม่
สองถึงสาม วันนี้ครับ ทางด้านของนางรัชนีฤทธิแผง
หลานสาวผู้ดูแลนางจันทราก็บอกว่าหลังจากไทยรัฐทีวีนำเสนอข่าวออกไป
ปรากฏว่ามีเพื่อนของลูกสาวคนเล็กนี่แหละครับสมัยเรียนชั้นประถมด้วยกัน
โทรศัพท์เข้ามาสอบถามข้อมูลที่เกิดขึ้นเนื่องจากว่าไม่ได้รับการติดต่อกันมานาน
พร้อมแสดงความดีใจที่อีกไม่กี่วันแม่ลูกจะได้พบหน้ากันอีกครั้งหนึ่งครับ
และสำหรับตอนนี้นะคะทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะได้มีโอกาสพูดคุยติดต่อกับ
คุณรัชนีฤทธิแผลงนะคะซึ่งเป็นหลานสาวของคุณยาย
และตอนนี้เป็นคนที่ดูแลคุณยายอยู่นะคะ ที่โรงพยาบาลนะคะใช่ครับ
ตอนนี้คุณรัชนีอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะจะไปสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ
สวัสดีค่ะคุณรัชนีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ค่ะ
คุณรัชนีคะลูกสาวของคุณยายทั้งสามคนที่บอกว่าติดต่อได้
ตอนนี้ติดต่อได้คนไหนบ้างอย่างไรคะ
พอดีทางนักข่าวกับทางตำรวจเขาติดต่อมาให้ก็โทรศัพท์คุยกันแล้ว
บอกว่าพรุ่งนี้เขาจะมาพบแม่เขาพรุ่งนี้ พรุ่งนี้คือท่านไหนบ้างคะลูกสาวท่านไหนบ้างคะ
ชื่อสลินทิพย์ค่ะแล้วก็ลูกสาวของสลินทิพย์สลินทรด้วยก็จะมาด้วยกัน
ก็คือลูกสาวฝาแฝดทั้งคุณใหญ่คุณเล็กแล้วก็มีหลานสาวอีกท่านหนึ่งจะเดินทางมา

และคุณรัชนีได้พูดคุย ด้วยตัวเองบ้างหรือยังคะนอกจากที่เจ้าหน้าที่ติดต่อให้
เขาโทรเข้ามาหาเบอร์ดิฉันค่ะ ค่ะพูดคุยกันว่าอย่าง

ครับ แต่เราก็ติดต่อใครไม่ได้เลย ติดต่อมาครั้งแล้ว
คุณรัชนีครับผมขออนุญาตถามนิดนึงครับว่า
การที่คุณยายจันทรากับลูกทั้งสามคนไม่เจอกันนานเจ็ดปี
สาเหตุที่เกิดขึ้นมาจากอะไรครับ
ที่ลูกไม่เจอเมื่อเขาบอกว่าเอามาฝากเราดูแลไว้ประมาณสองเดือน
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะมารับแล้วหลังจากนั้นก็ประมาณห้าเดือน
ติดต่อกันไม่ได้เลยโทรศัพท์ที่เคยให้ไว้ก็ติดต่อกันไม่ได้เลยนะแค่นี้ค่ะ ระหว่าง
ระหว่างเจ็ดปีที่หายไปมีการติดพยายามติดต่อหากันบ้างหรือเปล่าครับ
ติดต่อหาค่ะ เคยรู้จักเขาค่ะ แต่ว่าไม่เจอตัว อืม
เขาก็จะบอกว่าไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนตอนนี้เขาติดต่อกันไม่ได้เขาก็บอกค่ะ ค่ะคุณ
คุณรัชนีคะตอนนี้ได้บอกคุณยายหรือยังคะว่าสามารถติดต่อลูกสาวได้แล้ว
ยังยังไม่ได้บอกค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกค่ะ ครับ
ส่วนอีกท่านหนึ่งที่บอกว่าอยู่ต่างประเทศตอนนี้ได้รับการติดต่อกลับมา
แล้วก็จะกลับมาพบคุณยายหรือเปล่าครับ
เห็นเห็นทางนักข่าวเขาบอกว่าเดี๋ยว ประมาณสิ้นเมษายนนะคะ เขาจะกลับมา ครับ ค่ะ
คุณรัชนีคะสอบถามถึงอาการของคุณยายหน่อยนะคะตอนนี้

เขาก็ไม่ดีขึ้นเนอะเขาก็ร้องหาแต่ลูกตลอดอะ
แล้วก็อาการเขาก็ไม่ดีขึ้นนะเขาก็เป็นที่หน้าอกเป็นมะเร็ง
แผลจะกินลามไปเรื่อย
คุณรัชนีคะคำไหนประโยคไหนที่คุณยายพูดถึงลูกทั้งสามบ้างคะ

เขาก็พูดว่าเขาอยากเจอลูกเขาทีนี้เราก็บอกว่า เออมีมีรูปอะไรบ้างไหม
รูปที่จะติดต่อหาได้เขาก็ไปเอารูปมาให้เนาะ รูปมาให้แล้วก็ เราก็เอารูปอะ ครับ

แต่เที่ยวนี้นักข่าวเขาก็ติดต่อให้แล้วเอารูป เอารูปไปแล้วก็ได้ได้ผลเลยค่ะ
ตอนนี้คุณยายจันทรายังสามารถสื่อสารพูดคุยกับคุณรัชนีได้ใช่ไหมครับ
สามารถพูดจากันรู้เรื่องใช่ไหมฮะ
แต่ก่อนมาโรงพยาบาลเขาก็ยังพูดได้รู้เรื่องแต่ตอนนี้มีสายที่ว่าเขาทำจมูกไปให้อาหาร
เขาจะพูดไม่รู้เรื่องอะออแออะไรอย่างเงี้ย เรื่อง ค่ะ ค่ะ
คุณรัชนีคะตอนนี้คุณยายที่บอกว่าอาการหนักนี่อาการหนักมาเป็นระยะเวลาเท่าไหร่แล้วคะ
ก็อาการที่ว่ามะเร็งอะเนาะก็ปีกว่าแล้วเนาะแต่ก็ก็ดูตามตามที่เราดูได้อะ
แต่ตอนนี้เขาก็จะกินอะไรไม่ได้เลยแล้วก็ไข้ขึ้นแล้วก็นมเขาจะเป็นแผลเยอะ ครับ ครับ คุณรัชนีครับตอนนี้ ค่ะ
มีตอนนี้มีคุณผู้ชมติดตามรับฟังรับชมอยู่ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
รวมทั้งอาจจะมีลูกสาวของคุณยายได้ชมอยู่อยากจะฝากบอกอะไรลูกสาวผ่านทางไทยรัฐทีวีเชิญเลยครับ
ก็เนี่ยก็อยากให้ลูกสาวเขามาเจอนะเพราะว่าแม่เขาก็อยากพบมา
ค่ะ ก็อยากให้ลูกสาวเขามาเจอแม่เขาอะ ครับ
ซึ่งคาดว่าไม่เกินเสาร์อาทิตย์นี้คงได้ได้เจอกันใช่ไหมฮะ ครับ ค่ะ

สอบถามเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณคุณรัชนีฤทธิแผลงนะคะ เป็นหลานสาวของคุณยายจันทราสวัสดิ์รังสฤษอายุ แปดสิบเอ็ด ปีที่ตอนนี้ป่วยอยู่นะคะเป็นโรคมะเร็งเต้านมและกำลังรอคอยลูกสาวทั้งสามคนครับ
ของทุกคนนะครับทั้งใน โซเชียลรวมทั้งตำรวจแล้วก็ที่เรานำเสนอข่าวไป ทำให้เพื่อนสมัยประถมของลูกสาวนั้นเห็นข่าวแล้วก็โทรศัพท์ไปหาทางด้านของคุณรัชนี ทำให้เรื่องนี้ก็มีความคืบหน้า ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คาดหวังว่าคุณยายนั้นอาการจะดีขึ้นในเร็ววันนะครับ